แต่ก็คงมีให้แหละครับ มีเซอร์ไพรส์อะไรไหมคะ

เราก็นัดจัดงานเลี้ยงกัน
แล้วเพื่อนๆกัน ไม่ค่อยนะแล้ว request รูปคู่หรือเปล่า เขา request รูปคู่แบบเห็นเหมือนเรามาไม่มีรูปคู่เลยลง ไม่เพราะว่าเราเอาโทรศัพท์อะไปเปลี่ยน

จริงแล้ว ก็กิน

กัน อันนี้เป็นปาร์ตี้แบบรวมๆไม่ได้ อ๋อรวมๆเลยเยอะเลย
เยอะเลย คงคงกินข้าว

ไม่ต้องซุ่มหรอกครับจริงแล้วเพราะว่าทำงานด้วยกัน
ปีครับ อ่าสองสามปียังต้องปรับจูนอะไรกันอยู่ไหม จริงๆแล้วมัน

มเลยครับ ใช่ฮะข่าว
ก็เสมอต้นเสมอปลาย ไม่มี

มีแต่วูบวับ เฮ้ย ไม่ ไม่เจ้าชู้แล้วเนอะ
ไม่เคยอยู่แล้ว เออ อ่ามา มาเลยฮะ หนึ่งเรื่องค่ะ มีคนจับผิดว่าเรา unfollow คุณโฟไปแล้ว ไม่ใช่ จริง ๆ เรา
อ

ก็กดมันมันเด้งขึ้นมาในฟีด

ไม่ได้เข้าไปส่องเขาแบบกดชื่อไอจีเขาแล้วเข้าไปกดไลค์ ถ้าเห็นถึงกด เจอกันมาหกปีแล้วครับ

ปกติเราไม่ได้โกรธอะไรกันเลย

จริงแล้วผมกับโฟร์เฉยมากเลย
เมื่อสองเดือนก็เพิ่งคุยกัน หลังจากหลังจากวันนั้นที่สัมภาษณ์ไปได้คุยกันบ้างไหมคะ ยังไม่ได้

เราบอกว่าเราออกมาบอกว่า

เป็นอะไรที่ คนมันเล่น

บอกไม่ไหว พี่พี่อีกเรื่องนึงค่ะวันนี้เจอน้องมีนด้วยที่เคยมีข่าวกัน อ่ารูปนั้นคือเป็นรูปอะไรยังไงคะที่เคยบอกว่าเป็นรูปหนังใช่ไหม ใช่ อ๋อ

ไม่ใช่ครับคือมีคนบอกว่าเห็น
น่าจะไปถ่ายหรืออะไรสักอย่างแถวนั้น
คงไม่น่าถึงกับท่านป้อนน้ำกันแน่นอน รุนแรงเกินไป

ใช่คือคนตอนนั้นยังไม่รู้หรอกว่าเราถ่ายหนัง
มีได้คุยกันเรื่อง
ก็เห็นเขาเล่ากันมาแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจซีเรียสอะไร